ข่าวต่อไปเวลาที่พนักงานส่งพัสดุเอกชนเข้าเอาของมาส่งเนี่ย
ตามที่ปฏิบัติกันก็คือเราต้องเซ็นรับก่อนใช่ไหม ใช่ค่ะ

แต่ว่าคุณลูกค้ารายนี้นะครับ
แย่งของจากพนักงานส่งพัสดุมาเลย

เปิดดูเสร็จปั๊บบอกไม่พอใจอะ
ไม่เอาครับมันก็เป็นเรื่องแบบนี้ฮะ
ไม่ใช่ถ้าบอกผมก่อน
เฮียผม รู้ไหม แล้วผมต้องรับผิดชอบแทนใช่ไหม
ของคุณสั่งราคาพันกว่าแล้วของมาอย่างเงี้ย ไม่ใช่เฮียหน้าบอกผมก่อน ไม่ต้องคุยกูแล้ว แล้วใครรับผิดชอบ
อ้าวเออเขา อ้าว ใครต้องรับผิดชอบอะ

นี่คือลงในเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้คิมซิกเนเจอร์ครับ

ระบุข้อความบอกว่าลูกค้าแบบนี้ตอนโทรไปตอนแรกบอกเข้ามาเลย
อยู่ดีเดินมาแกะของแล้วไม่เอามาออกลูกนักเลงใส่
ชาวเน็ตส่วนใหญ่เขาก็เห็นใจพี่พนักงานส่งพัสดุเอกชนสิครับ

คือต้องเห็นใจเขาด้วยเขามีหน้าที่
คุณต้องทำตามกฎเขาเซ็นก่อน
แล้วคุณจะไม่ชอบไม่พอใจอะไรนู่น
คุณโทรไปหาทางร้านเขานู่นนะฮะ
คนนี้เขามีหน้าที่ส่งอย่างเดียวเขาไม่รู้เรื่องนะครับ
อืม อืมอะไรของเฮียเขาเนอะ